ยังอยู่ที่เรื่องของพระนะคะก่อนหน้านี้ค่ะมีคลิปวิดีโอแชร์ออกมา
เป็นคลิปที่พระรูปหนึ่งนะคะกำลังจัดแจงเกี่ยวกับเครื่องสังขทานนะคะ
โดยก็พูดไปด้วยนะคะบอกว่าเครื่องสังขทานนี้มีราคาแพงไปหรือเปล่านะคะ
และสิ่งของที่อยู่ภายในไม่มีมาตรฐานพอหรือเปล่านะคะ
และล่าสุดพระรูปนี้ได้ออกมาชี้แจงแล้วนะคะบอกว่าไม่ได้โจมตีใครนะคะ
แต่ว่าอยากจะเป็นการเตือนสติคนที่ซื้อของมาถวายพระค่ะ
มันมันมันเป็นสภาพยังไงข้างนอก
มันสวยงาม มันสวย มันมันน่าน่าเอามาถวายพระ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันว่ามันมันเป็นยังไงนะอ้าวมีอะไรบ้าง มันมีอะไรบ้าง ถางเนี่ยถางนี่ครับถางถางอะ เนี่ยนายนายดีกว่าถางนู้นดีกว่านี่ฮะ ให้เห็นเห็นเลย
ครับ อ่า นี่ ซูมหน่อยครับซูมหน่อยครับท่านซูมหน่อย ซูมสิวพระก๊อฟอะนะ น้ำหนึ่งขวดนะฮะ อ่า แล้วก็มี อ่าเนี่ย ยาทันใจ เนี่ยไม่มีอะไรเลยเนี่ยญาติโยม ใช้อะไรไม่ได้เลย
คลิปนี้มีชื่อว่าพระแฉชุดสังขทาน
แชร์ในโลกโซเชียลมีเดียตอนนี้แล้วก็มีกำลังมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันนะคะ
ซึ่งพระสารวุฒิก่อใจอายุ ยี่สิบห้า ปี ฉายาว่าธรรมวโรนะครับ
เป็นพระลูกวัดเสม็ดตำบลเสม็ดอำเภอเมืองชนบุรี
ก็ออกมาเปิดเผยนะคะซึ่งเป็นพระที่อยู่ในคลิปนี่แหละนะคะ
บอกว่าหลังอัดคลิปวิดีโอพูดถึงชุดสังขทานที่ญาติโยมนำไปถวายพระ
ยืนยันว่าไม่ได้อยากโจมตีใครนะคะแต่ว่าอยากจะเป็นการเตือนญาติโยม
ที่ตั้งใจทำสังขทานเอาสังขทานไปทำบุญ
บอกว่าอาจจะมีราคาแพงไป
ก็บอกว่าแท้จริงแล้วของใช้ที่อยู่ในภายในสังขทานส่วนใหญ่
เสื่อมคุณภาพบางอย่างหมดอายุด้วยนะคะ
โดยพระสารวุฒิมองว่าผู้ประกอบการที่ผลิตสังขทาน
ไม่ได้มาตรฐานเป็นการเอาเปรียบประชาชนค่ะ
สังขทานราคาสูงกว่า ห้าร้อย บาท
แต่เมื่อนำออกมามาแจกแจงดูแล้ว
ดูแล้วเป็นของใช้ทั่วไปมีราคาถูกและหาซื้อได้ตามท้องตลาดนะคะ
นายทศพลบุญประพาโชธอายุยี่สิบแปดปีค่ะ
เป็นเจ้าของร้านสังขพันธ์แห่งหนึ่งในพื้นที่นะคะ
เชื่อว่าคลิปดังกล่าวไม่ส่งผลกระทบกับร้านของตนเองนะคะ
ยืนยันว่าทางร้านซื้อผลิตภัณฑ์จากห้างที่ได้มาตรฐาน
ก่อนจัดชุดสังขทานและไม่ได้รับจากที่อื่นมาวางขาย
เบื้องต้นอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบร้านค้าที่ขายสังขทาน
เพื่อป้องกันการเอาเปรียบผู้บริโภคและความปลอดภัยของพระสงฆ์ค่ะ